ส่วนเรื่องแรกนี้เรามาขีดเส้นใต้เมืองไทยกันตัวหนาหน่อยนะครับ
เรื่องของขยะมูลฝอยโดยเฉพาะขยะในท้องทะเล

กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็มีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ร่วมหาทางออกเรื่องของปัญหาขยะในท้องทะเลไทยนะครับ
ซึ่งถือว่าปัญหาขยะในท้องทะเลไทยเนี่ย

แก้ปัญหาขยะในท้องทะเลไทยจะเป็นอย่างไร
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

ในขณะที่เรากำลังรอรายชื่อคณะรัฐมนตรี
ที่ชัดเจนก็ต้องรอจากพระบรมราชโองการโปรดเกล้าลงมาครับ
ตอนนี้บางโผล่เขาบอกว่ายังไม่นิ่ง
โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
รัฐมนตรีช่วยบางคนก็ยังไม่ลงตัว
ฉะนั้นพักการเมืองไว้ก่อน
แต่ว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมมันเรื่องใกล้ตัว
เป็นเรื่องใหญ่ครับเป็นเรื่องสำคัญ
เขายังหยิบเรื่องขยะพลาสติกขยะพิษมาคุยกัน
เขาบอกว่าถ้าในอนาคต
แต่ละประเทศไม่เอาจริงเอาจังกับลูกนี้
เรื่องนี้ลูกหลานเราอยู่กันลำบากแน่
เร็วนี้แคนาดาประกาศเปรี้ยงออกมาแล้ว
หลังปีหกสี่ ถุงพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวเนี่ย
จะไม่เห็นอีกในประเทศแคนาดา
เพราะเขาเป็นประเทศที่มีชายฝั่งทะเลยาวที่สุด
บ้านเราเมื่อเร็วนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ผมเอาภาพข่าวมาให้ดู ที่มีวานไปเกยตื้น แล้วก็เสียชีวิต
ผ่าท้องออกมาโอ้โหเจอแต่ถุงพลาสติก
อยู่ในท้อง มันเสียชีวิตครับอยู่ไม่ได้หรอก
เขาประเมินกันว่าปีหนึ่งหนึ่งสัตว์ทะเลหรือแม้กระทั่งนก
ตายไปเป็นล้านล้านตัวเพราะถุงพลาสติก เป็นขยะในทะเล
ซึ่งเรามีมากเป็นอันดับหกของโลก
ขยะในทะเลมาจากไหนครับมาจากขยะบ้านไหลลงไปในท่อน้ำ
ไหลลงไปในลำคลองออกฝั่งเจ้าพระยา ก็กลายเป็นขยะพลาสติก
เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ ช่วงที่ผ่านมามูลนิธิแห่งหนึ่งชื่อว่า
มูลนิธิบูรณนิเวศ เขาได้ต่อสู้กับเรื่องนี้เขาได้เสนอแนะให้
รัฐบาลทำโน่นทำนี่ รัฐบาลก็ขานรับมาเยอะนะครับ
เที่ยงวันนี้จะขออัปเดตหน่อยว่า เรื่องการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะ
เอาเรื่องถุงพลาสติกนี่แหละก่อน
รัฐบาลทำอะไรกันไปถึงไหนรถแมพรัฐบาลเป็นยังไง
มูลนิธิบูรณนิเวศ เสนออะไรไปบ้าง
ผมจะคุยกับคุณเพ็ญโฉมแทร่ตั้ง ผู้อำนวยการมูลนิธินี้นะครับ
สวัสดีครับคุณเพ็ญโฉมครับ

ขอตามความคืบหน้าหน่อย ว่าสิ่งที่มูลนิธิ ได้นำเสนอ
แล้วสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำเป็นโรดแมพแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง

ค่ะ เอ่อโดยโดยพื้นฐานเนี่ยเรามูลนิธิเราจะศึกษาวิจัยเกี่ยวกับปัญหาการจัดการขยะ ต่างๆนะคะ ฮะ ฮะ
แต่ในส่วนของพลาสติกเนี่ยเป็นประเด็นร่วมที่สาธารณะช่วยกันรณรงค์นะคะ
แล้วก็สุดท้ายรัฐบาลเองก็ได้มีนโยบายที่ชัดเจนมากขึ้นเมื่อไม่นานมานี้
ที่คณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติ
ร่างแผนปฏิบัติการการจัดการขยะพลาสติก
ซึ่งร่างแผนอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี
และก็ชัดเจนที่รัฐบาลให้ความสำคัญ
กับการพยายามลด ขยะพลาสติกลง

อย่างเช่นที่เราต่างคนทราบกันแล้ว
ว่าปลาวาฬก็ดีเต่าทะเลก็ดี
แต่ว่านกจำนวนมากต้องเสียชีวิต
เพราะว่าไม่สามารถย่อยพลาสติกที่กลืนลงไปในท้องได้ ครับ
ตอนนี้มีมีที่ทางกระทรวงทรัพย์นะคะ

ได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการการจัดการขยะพลาสติกออกมา
ซึ่งก็เชื่อว่าในอนาคตประเทศไทยจะมี ขยะพลาสติก
จำนวนลดน้อยลงไปอย่างมากนะคะ ครับ
ในแผนอันนี้เนี่ยรัฐบาลตั้งเป้าว่า
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือปีนี้
ศไทยจะต้องไม่มีการใช้พลาสติกสามประเภทก่อน
นะคะก็ ตัวตัวพลาสติกที่ซีลตรงฝาขวดขวดน้ำอะค่ะ ครับ อ๋อฝาขวดน้ำ
เวลาเราไปซื้อน้ำมาก่อนก่อนจะหมุนเกลียวเกลียวปิดอะ
มันจะมีพลาสติกครอบอยู่ ค่ะค่ะอันนี้อยู่ในแผนว่าจะต้อง
บริษัทที่ผลิตน้ำดื่มน้ำขวดเนี่ยจะต้องไม่มีการอ่า
ใช้พลาสติกอันนี้หุ้มฝาขวดนะคะ แล้วก็ต่อไปก็ ครับ
อันดับต่อไปก็คือถุงพลาสติกที่ถุงหิ้วอะค่ะ
ที่บอกว่าย่อยสลายได้โดยธรรมชาติถุงประเภทนี้ก็จะต้องหมดไป
เนื่องจากว่าในความเป็นจริงพลาสติกชนิดนี้เนี่ยมันแตกตัวได้เร็วขึ้น
แต่มันไม่ได้ย่อยสลายไปโดยธรรมชาติมันจะยังคงกลายเป็นพลาสติกขนาดเล็ก
ก็กลายไปสะสมอยู่ในระบบนิเวศแล้วก็ไปตามห่วงโซ่อาหารแทนนะคะ ที่เรียกว่าครับ
และอันที่สามที่จะหมดไปในปีนี้ก็คือการการผสมไมโครบีด
จากพลาสติกหรือว่าพลาสติกขนาดจิ๋วนะคะ ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ
เช่นในยาสีฟันนะคะที่อันนี้อันนี้ข้อสังเกตก็คือว่า
ยาสีฟันโฟมล้างหน้าที่มีการโฆษณาว่าจะมี
มีไมโครบีเล็กๆสำหรับทำความสะอาด
อันนี้เนี่ยไมโครบีดตัวนี้อันตรายมากนะคะ

ใช่ต่อไปนี้ประเทศไทยก็จะให้มีการยกเลิกไม่ให้มีการผสมไมโครบีด
ในผลิตภัณฑ์ที่ชำระทำความสะอาดร่างกายหรือว่าเครื่องสำอางต่างๆ
อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นสามอย่างแรกแต่ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมดเจ็ดอย่าง
ที่ตามแผนของรัฐบาลที่วางไว้นะคะ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีอีกสองรายการ
ก็คือว่าถุงก๊อบแก๊ปที่เป็นถุงหิ้วอ่าอย่างบางนะคะ
ก็จะไม่ไม่มีการใช้นะคะแล้วก็กล่องโฟมที่บรรจุอาหารด้วยนะคะ เดี๋ยวนะถุง
ถุงก๊อบแก๊ปนี่จะเลิกใช้ปีไหน
ปีอีกสามปีข้างหน้าค่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกสามปีข้างหน้า
ตอนนี้ที่ห้างบางห้างเขาเริ่มนำร่องไปแล้วว่า

ก็แปลว่าคนไทยจะต้องปรับตัว

ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนไทยอาจจะต้องค่อยปรับตัว

ไม่ก็ถือว่าให้เวลาเยอะพอสมควรนะคะ
ครับ ว่าไปแล้วเนี่ยแผนอันนี้เนี่ย
ตั้งเป้าไว้ค่อนข้างดีแต่ว่าเราก็คิดว่า

ประเทศเขาก็เลิกใช้กันไปตั้งนานแล้วนะคะ ครับ

บังคลาเทศเขาเลิกใช้ไปสิบกว่าปีแล้วค่ะ

แก้วน้ำพลาสติกเดี๋ยวนี้ เวลาไปงานศพงานอะไรต่ออะไรเนี่ย
เขาจะเอาเอาน้ำใส่แก้วพลาสติกมาให้อัน อันแบบนั้นเนี่ย ค่ะ
แบบนั้นเป็นยังไง พลาสติกแก้วน้ำพลาสติกที่ที่บรรจุน้ำเป็นเป็นแก้วนะคะ
หรือว่ารวมไปถึงแก้วน้ำที่ใช้แก้วน้ำพลาสติกที่ใส่พวกน้ำแข็ง
น้ำดื่ม รวมถึงหลอดพลาสติกจะมีการยกเลิกการใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ในอีกหก ปีอีก
อีกหกปี เอ้ยอีกหกปี ใช่อันนี้อันนี้เรารู้สึกว่าจะนานไปนิดนึงนะคะถ้า
การเร่งเวลาได้เร็วกว่านี้ก็ก็น่าจะช่วยลดขยะพลาสติกในประเทศไทยไปได้อีกเยอะทีเดียว ค่ะ ครับ
พวกโฟมโฟมใส่อาหารซึ่งเดี๋ยวนี้เขาบอกสะดวกมาก
โฟมเนี่ยให้กลับไปใช้ใบตองเนี่ยที่เห็นในภาพเนี่ยโฟมเนี่ยจะจะหมดไปเมื่อไหร่
จะอนุญาตให้ใช้ถึงเมื่อไหร่ครับ อีกสามปีข้างหน้าค่ะจะใช้ได้อีกสามปีข้างหน้าค่ะ
ตามแผนนี่ก็จะต้องเลิกใช้ แต่จริงๆปล่องโคมเนี่ยเราคิดว่ารัฐบาลควรจะเร่งเวลา
ที่ใส่อาหารเนี่ยก็จะทำให้ตลาดวัสดุที่มาจากธรรมชาติแบบนี้เนี่ย
คล่องตัวคึกคักมากขึ้น แล้วก็จะมี เข้ามาแทนที่ได้เร็วขึ้น
อันนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหา เรื่องขยะโฟมได้ดีทีเดียวค่ะ
ครับพวกพวกหลอดหลอดพลาสติกเนี่ยเขาเขาให้ใช้ไปได้ถึงปีไหน

ตอนนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ทางเลือกมากขึ้น เช่นหลอดหลอดหลอดดูด

กระดาษ หรือว่าที่เป็นโลหะก็มีนะคะ
อันนี้ก็จะมีหลายคนที่ตระหนักในเรื่องนี้ก็พยายามไม่ใช้หลอดพลาสติก แล้วก็เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ทยอยเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆในบ้านเราค่ะ ถาม
ถามผอนิดเดียว วัสดุที่จะมาทดแทนเนี่ยมันจะทำให้ผู้บริโภคต้องเดือดร้อนไหม
เช่นสมมุติว่าเราไปซื้อข้าวมันไก่ ตอนนี้โฟมใช้โฟมก็ราคาหนึ่ง
พอต่อไปไม่โฟมแล้วนะทำมาจากชานอ้อยเดี๋ยวเขาบวกเข้าไปอีก สี่ห้า บาทเนี่ยมัน

คือคือถ้ามองในแง่แง่ความสะดวกสบายเนี่ยอาจจะมีมีผลกระทบบ้าง ฮะ
แต่ว่าหลายๆประเทศเขาก็ทำได้โดยประชาชนของเขาก็ให้ความร่วมมือดี
ซึ่งเราก็เชื่อว่าประเทศไทยคนไทยก็ทำได้เช่นเดียวกัน
แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ถูกฝึกหรือว่า ครับ
เราอาจจะคุ้นเคยกับความสะดวกสบายที่สั่งสม มานานนะคะ ฮะ ฮะ
เนื่องจากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีบ้านเราก็เติบโต
เกินเพราะฉะนั้นพลาสติกต่างๆบ้านเราก็ใช้กันเยอะมา
พอครับวันนี้วันนี้ก็ได้เห็นแนวทางทิศทางว่า
อีกกี่ปี เราจะไม่ได้เห็นอะไรอีกกี่ปีจะไม่ได้ใช้อะไร
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความชัดเจนเป็นข่าวดีของคนที่เขาเป็นห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อม
ขอบคุณท่านผอเพ็ญโฉมแซ่ตั้ง ผู้อำนวยการมูลนิธิบูรณนิเวศนะฮะ
ขอบพระคุณครับเพ็ญชมครับ ครับดีครับนี่คือเรื่องราวของ สิ่งแวดล้อมครับเรื่องใหญ่ครับ ค่ะสวัสดีค่ะ
ประเทศเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากไม่น่าเชื่อ
บังกลาเทศเนี่ย เราดูเหมือนว่าเขา เขาพัฒนาหลังเราแต่เขา ห้าม ใช้ถุงพลาสติกแบบหีหูหิ้วใช้ครั้งเดียวมาเนี่ย
เขาห้ามมาห้าปีแล้วครับของเราตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มทดลอง
คนบ่นกันเยอะบอกไม่ให้ถุงจะไปถือยังไงอันนี้ก็ก็ต้องปรับตัวครับ
ต้องให้ความร่วมมือต้องปรับตัวครับคุณบุ๊คครับ
คุณน้ำแข็งครับ ค่ะ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ

แล้วก็มีข้อมูลออกมาบอกว่าในระดับภูมิภาคอาเซียนนะ
ประเทศที่ทิ้งขยะลงทะเลอันดับสองก็คืออันดับสองของโลกคืออินโด

อันดับสี่ของโลกคือเวียดนามและไทย

โอ้โหน่าตกใจนะครับข้อมูลเหล่านี้นะครับ
หลังจากนี้เราก็ต้องช่วยกันทุกคนแล้วนะคะ
ที่อาจารย์บอกว่ากลุ่มในเครือเซ็นทรัลเนี่ย
คือเขาไม่ใช้ถุงพลาสติก
งดแจกตั้งแต่ห้ามิถุนายน

ดีเดย์กันมาตั้งแต่วันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ